ใช่ค่ะหญิงอายุสี่สิบแปดปีเขาเกิดอาการเมา
แล้วก็คลุมคลั่งนะคะจากนั้นก็คว้ามีดมาทำร้ายพี่สาว
แต่พี่สาวหนีได้ทันก็คือการวิ่งหนีเข้าบ้านไป
ก็เลยไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์หน่อยค่ะ
ของพ่อแม่ ที่กูสละกูสละเพราะอะไรอะ ไอ้อะไรเลยไอ้ ให้พ่อแม่ของกู เหรอสามีกู มีกู ขนาดไหนกูยังไม่พูดเลยเทียบมันจะให้กูพูดไหม ฮะ
ผู้ก่อเหตุครับ โอ้ผู้

เมาอาละวาดน่ะจับมันสิ มันจะหยิบดูทำไมอะ โอ้โห

พ่อแม่อะไรมาใส่หัว

ส่วนพี่สาวอยู่ไหนนั่งร้องไห้อยู่ที่โต๊ะม้าหินอ่อนหน้าบ้านนั่นแหละ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านพักแห่งหนึ่งตำบลวังกระโจมอำเภอเมืองนครนายกนะคะ
ขณะที่พี่สาวเนี่ยคือตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงยังตกใจร้องไห้อยู่เลยนะคะ
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังแบบนี้บอกว่า
ขณะที่ตัวเองตากผ้าอยู่ได้ยินเสียงน้องสาวมีปากเสียงกับแม่
จากนั้นได้ถามน้องสาวว่ามีอะไรทะเลาะอะไรกัน
ก่อนที่น้องสาวจะกระโจนเข้ามาทำร้ายคือไม่ได้ตอบกระโจนเข้ามาทำร้ายเลย
โดยจับหัวโขกกับปูน โขกเสร็จแล้ววิ่งหนีไปเลยนะคะ โอ้โห
ระหว่างนั้นน้องสาวเนี่ยยังคว้ามีดมาฟัน
แต่ว่าไม่ได้ฟันพี่สาวนะฟันประตูเป็นการระบายอารมณ์อะ
ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะพี่สาวบอกว่าจริงก็ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะอะไรกันนะ
คาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากเมาสุราเพราะเขาก็ยอมรับนะ

และตัวเองกับน้องสาวมีบ้านอยู่ในรั้วเดียวกัน
โดยมีบ้านของคุณแม่ขั้นตรงกลาง
ฟังเสียงพี่สาวหน่อยค่ะ
ทำร้ายเราว่างั้น ใช่ทำร้ายแล้วก็ วิ่งมาบ้านก็รีบปิดประตูก็รีบเอามีดฟ้ามีดเหน็บไปฟันประตูใหญ่เลย เขาบอกจะแทงมึงให้ตายจะแทงมึงให้ตาย ตำรวจก็จำเป็นนะคะต้องนำตัวหญิงอายุ สี่สิบแปด ปีคนนี้
ไปโรงพักไปสงบสติอารมณ์
แล้วก็เชิญพี่สาวผู้ก่อเหตุไปสอบถามว่า
จะดำเนินคดีกับน้องสาวหรือไม่